ไปดูซิว่าจานต่อไปเป็นเมนูอะไรให้คุณเจมส์แนะนำต่อเลยค่ะ
มันจะกรอบนอกนุ่มใน ด้วยเอาไปผัดกับเครื่องพริกเกลืออย่างเงี้ย ครับ
มันก็หอมสมุนไพรแล้วก็มีความเผ็ดความเค็มมันก็ลงตัวดีเหมือนกันนะ
ต้องบอกว่าจานนี้เป็นเมนูเอาใจคนไทยจริงจริงนะครับเพราะว่าครบรสชาติเลย
ใช่ครับมีทั้งเค็มมีทั้งเผ็ดนะครับผมแล้วก็มีความอร่อยของเต้าหู้แบบ
พิเศษของเราด้วยนะครับผมผมเชื่อว่าถูกปากคนไทยแน่นอนครับ

นอกจากเมนูของขาวเหล่านี้มีเมนูอื่นอีกไหมครับ
ครับก็มีทั้งน้ำแล้วก็ขนมด้วยครับ
อย่างที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยมีเครื่องดื่มอะไรบ้างครับเนี่ย
ใช่ครับก็ตัวแรกก็จะเป็นน้ำเต้าหู้เย็นกับผสมน้ำผึ้งครับ

ด้านบนก็จะท็อปปิ้งด้วย honeycomb นิดหน่อย

หนักท้องจนเกินไป เออเนอะทานแล้วสบายท้องจริงๆครับน้ำเต้าหู้

แต่ของเราที่พิเศษเนี่ยเราจะมีท็อปปิ้งด้านบนเรียกว่า

ข้างบนนี้เหรอฮะ มันคืออะไรครับเมนูกับพุดดิ้งทำจากอะไร ใช่
คล้ายเยลลี่เนี่ยครับแล้วก็จะผสมกับนมแล้วก็ครีมสด
เป็นคล้ายผงเยลลี่ของญี่ปุ่นทำมาจากรากไม้
มันจะนุ่มๆ เด้งๆ ดึงๆ ใช่ มันจะ นุ่มๆเหนียว

ของหวานก็เป็นเต้าหู้เนี่ยนะ ครบรสชาติของเต้าหู้เลยครับ
เอาเต้าหู้มาทำอะไรครับ ทำเป็นพุดดิ้งเต้าหู้ครับ

น้ำเต้าหู้นมครีมสด
แล้วก็ใช้ฝักวานิลาสดครับ อ๋อ

เต้าหู้ของเราก็มีกลิ่นมะนาวแบบเบาด้วย

ถั่วของญี่ปุ่นแล้วก็ถ้าจะทานให้หวานหวาน
ก็จะมีน้ำเชื่อมคุโรมิตสึ

ตัวน้ำเชื่อมเขาเนี่ยมันคล้ายคล้าย

หลังจากที่เราได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบของร้าน

ดีมากเลยครับก็ลูกค้าเข้ามา
คนเขาเห็นตัวฟองเต้าหู้สดของเรา

พอชิมก็ติดใจติดใจก็กลับมาชวนเพื่อนมากันเต็มไปหมดเลย

เปิด สิบโมงครึ่งครับ แล้วก็ปิด สามทุ่มครับ

อยากให้คนมาลองทานฟองเต้าหู้ญี่ปุ่นที่แบบว่าดีกับสุขภาพแบบนี้นะครับ
ครับก็ฟองเต้าหู้ของเรา
เนี่ยเราก็ภูมิใจว่าเป็นฟองเต้าหู้สูตรจากญี่ปุ่นจริงๆนะครับ
แล้วก็มีคนญี่ปุ่นมาทำให้จริง
เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนมาลองชิมว่า

ใช่ครับให้จับต้องได้ง่ายขึ้นนะครับผม
ก็ลองมาทานกันดูนะครับผมขอบคุณมากมากเลยครับ ขอบคุณครับยินดีครับ เรียกว่าได้ความรู้ในเรื่องของเต้าหู้และเมนูเส้นจากอุเมโนะคาเฟ่แบบ
เต็มอิ่มเลยทีเดียว คุณผู้ชมดูแล้วไม่ว่าจะเป็นนักชิมสาย hard หรือนักชิมสาย healthy
ก็แวะมาลิ้มลองทุกเมนูที่นี่ได้นะคะ รับรองว่าประทับใจแน่นอน ส่วนเฮียน็อตและทีมงานเล่าเส้นของเราก็คงต้องเดินหน้ากันต่อ เพราะว่าเมนู

ให้มีรสชาติและหน้าตาที่ดูอินเตอร์มากขึ้น

เตี๋ยวพันธุ์ไทยสไตล์สากล
ให้คนเมืองกรุงได้รับประทานกันค่ะ
แต่งงในงงก็ตรงที่เจ้าของร้านของเรา

สวัสดีครับ

คุณแม่มีมี passion ในการที่จะจะทำอาหาร

ทุกปีคุณแม่เนี่ยก็จะพาขึ้นไปทางเหนือ

ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวของคนที่คุณแม่ทานมาตั้งแต่เด็ก

มาให้ผมกินทุกครั้งที่ผมกลับมาที่กรุงเทพ อ๋อ
เราก็จะได้คุ้นเคยกับก๋วยเตี๋ยวแบบสูตรของทางเหนือ

อันนี้คือเปิดในคลินิกหมอฟันของเราเลย

คุณพ่อเป็นหมอฟันครับแต่คุณแม่ไม่ได้เป็นครับผม

ซึ่งอยากจะเอาเมนูแบบท้องถิ่นของชาวเหนือเนี่ย

เด่นของเมนูของทางเหนือเนี่ยถึงราคา
จะต้องเอาสูตรมาเปิดที่กรุงเทพมันเป็นยังไง?
จุดเด่นนะครับมันอยู่ที่ตัวพริกครับผม
ซึ่งตัวพริกเนี่ยมันจะมาจากที่ของดอยตุงเลยนะครับ
ซึ่งพริกของดอยตุงมันมีจุดเด่นก็คือว่ามันจะมีรสชาติที่เผ็ดแบบสไตล์ดอยตุงครับ
ผมบอกไม่ถูกเหมือนกันต้องไปลองลิ้มลองกันนะครับ

ใช่ครับแล้วก็จะมีเหมือนมีกลิ่นของความเป็นเครื่องเทศนิดในตัวพริกมันเองนะครับ
ซึ่งมันจะแตกต่างจากพริกทั่วไปที่เราทานกันก็คือเผ็ดมันก็จะมีแต่ความเผ็ดอย่างเดียวนะครับ อืม
ลักษณะของก๋วยเตี๋ยวของทางเหนือของดอยตุงเนี่ยมันต่างจากก๋วยเตี๋ยวที่เราคุ้นเคยที่กรุงเทพยังไงอะ
ก๋วยเตี๋ยวบายแม่สันทุกคนคิดว่าเอ้ยมันอาจจะเหมือนแบบน้ำเงี้ยวหรือเปล่า
หรืออาจจะเป็นเหมือนมีภาพที่เหมือนอาจจะดูแบบเหมือนเป็นก๋วยเตี๋ยวพื้นเมืองหรือเปล่าครับ
คือที่นี่เนี่ยจริงๆอย่างที่ผมบอกจริงๆเราเอาสูตรหัวพริกมาแต่คือว่าเรามีการดัดแปลงต่างๆนะครับให้คนกรุงเทพก็ทานง่ายด้วยนะครับ
ซึ่งวัตถุดิบอย่างเช่น ยกตัวอย่างได้เลยอย่างเช่นเส้นเนี่ยเราก็จะมีเส้นหลายรูปแบบเส้นเกาหลี เส้นสดนะครับเส้นเซี่ยงไฮ้คือเราพยายามเอาสิ่งที่เรากินอยู่ในเมืองทุกวันเนี่ยมาใส่แล้วใส่ความเป็นเหนือเข้าไป

พูดไปก็ไม่เห็นภาพ ขอดูเลยแล้วกันใช่ครับ

อยากจะแทรกไปบอกเพจหมอหล่อบอกต่อด้วย

แบบนี้ก็เริ่มรู้สึกอยากจะขอไข่

ขอเป็นแฟนได้ไหมอะคะคุณหมอ
ขอพักสักครู่แล้วช่วงหน้าตามคุณหมอไปทานก๋วยเตี๋ยวสูตรต้นตำรับซอสเผ็ดจากดอยตุงกันต่อค่ะ รสชาติ
น้ำเงี้ยวแต่จะมีกลิ่นอะไรบางอย่างที่มันแตกต่างออกไป แต่ว่าไม่น่าเชื่อว่า ใช่ครับ
พอผสมกับเส้นของเกาหลีผสมกับเครื่องต่างเนี่ยเออมันลงตัวแล้วมันเข้ากัน
เมนูต่อไปนะครับเป็นซอสน้ำใสนะครับที่อยู่ด้านนี้เลยครับผม ซอส น้ำใส ซี่โครงหมูครับอันนี้ก็คือว่าเป็นเมนูที่เราตามมาที่หลังเพราะว่าเราพบว่าลูกค้าบางคนเนี่ยไม่ทานเผ็ด ซอสน้ำใส เหรออืม
ซอสทำไมเราตั้งชื่อว่าซอสน้ำใสอะ ซอสน้ำใสก็คือว่าน้ำมันใสครับก็เลยเรียกว่าน้ำใสนี่แหละ
โอเคโอเคซอสน้ำใสครับผม